คุณผู้ชมไปที่จังหวัดตากกันหน่อยนะคะ
คนที่ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งค่ะเขานำเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์เตือนในเฟซบุ๊กนะคะ
เขาบอกว่าวัตถุประสงค์ของการโพสต์ของเขาเนี่ยคือต้องการที่จะเตือนเท่านั้น
เตือนให้คนที่ต้องการที่จะไปเที่ยวตลาดมูเซอร์ที่จังหวัดตากเนี่ย
ระมัดระวังจะโดนหลอกแบบเขาคุณดูนะ
อะไรเนี่ย คนขายบอกเนื้อเก้งเนื้อเก้งหมูป่าเลี้ยงเองถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ใช่สัตว์ป่านะคะเอามาขุนเองเอามาเลี้ยงเอง
แล้วไปขายข้างทางแล้วหลอกให้หนุ่มจังหวัดกำแพงเพชรที่ไปเที่ยวที่ตากเนี่ย
ซื้อปรากฏว่าเอากลับมาบ้านละลายที่บ้านแต่ไม่ละลายที่ร้านจ้ะ
มันยังไงฮะ สีแดงหลุดลอกออกมาเลยอะน้ำแดงคลักเลยอะค่ะ
คิดว่าเนื้อเก้งเนี่ยมันไม่ใช่เก้งจริงใช่ไหมถึงรู้ว่าตัวเองโดนหลอก
มันย้อมสีเหรอ มันย้อมสีค่ะ
เขาเลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์นะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เขาไปเที่ยวที่ตลาดมูเซอร์ที่จังหวัดตากเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คเล่าบอกว่า
ระหว่างเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาพร้อมกับครอบครัว
แวะซื้อของฝากที่ตลาดดอยมูเซอร์ซึ่งเป็นตลาดชาวเขาตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตาก
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเลือกซื้อผักผลไม้แต่ขณะเดินเลือกซื้อของอยู่นั้น
พบว่ามีการนำเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งคนขายบอกว่ามันเป็นเนื้อเก้ง
เนื้อหมูป่าชักชวนให้ซื้อแล้วบอกด้วยนะว่าเอ๊ะเนื้อเก้งเนื้อหมูป่าเอาจริงเก้งเนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองใช่ไหม
มันผิดกฎหมายคนที่จะไปซื้อเขาก็แบบลังเลใจจะซื้อดีไม่ซื้อดี
คนขายยังอุตส่าห์ค่ะเพิ่มความมั่นใจบอกว่าอ๋อเนื้อเก้งเนี่ยแล้วก็เนื้อหมูป่าเนี่ยเขาเอามาขุนเองเลี้ยงเอง
เพราะฉะนั้นแล้วมีใบอนุญาตถูกต้องมันไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
เอาล่ะพอได้ฟังแบบนี้แล้วผู้โพสต์ลูกค้าตัดสินใจเลยค่ะซื้อ
แต่เห็นสีมันสดแบบนี้นะมันน่าจะเป็นเนื้อแบบสดเลย
ตัดสินใจซื้อค่ะเพื่อนำไปทำอาหารที่บ้านจังหวัดกำแพงเพชร
ซื้อจากตากนำไปทำอาหารที่กำแพงเพชรค่ะเอาเนื้อออกมาเลยกะว่าจะหั่นและปรุงเป็นอาหารค่ะ
แต่ระหว่างที่นำไปล้างนะคะพบว่าเอ้าทำไมมันมีสีหลุดลอกออกมาสังเกตอีกที
นึกย้อนกลับไปเอ๊ะเคยดูในข่าวนะข่าวไทยรัฐทีวี นำเสนอผักบุ้งย้อมสีไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองนะคะ ครับ
เนื้อหมูย้อมสีเจอดีซะแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ตลาดมูเซอร์นี่แหละค่ะทำกันได้
มองไปมองมานี่มันเนื้อหมูชัดนะคะ
เอาล่ะหลังจากที่โพสต์นี้ถูกโพสต์ออกมาแล้วนะคะ
นักข่าวติดต่อไปยังผู้โพสต์เลยเป็นคุณผู้หญิงค่ะ

เกรงว่าสิ่งที่เธอโพสต์ลงไปจะเป็นอันตราย

สรุปเป็นคุณผู้หญิงนะคะทานโทษทีค่ะ
เธอบอกว่าเธอกลัวว่าจะได้รับอันตรายนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วบอกว่า
เนื้อหมูน่าจะผสมสีกับผงชูรสหรือน้ำยาอุทัยทิพย์
แต่น้ำยาอุทัยทิพย์ก็ยังพอทนนะ
แต่กลัวว่ามันจะเป็นสีย้อมผ้าหรือเปล่า

เราก็ถามต่อว่าล้างเสร็จแล้วจะเอาไปปรุงไหม

ตัดสินใจเอาไปทิ้งค่ะเอาไปทิ้งค่ะ
ไม่กล้านำมาประกอบเป็นอาหารนะคะ
สิ่งที่ความรู้สึกเธอเกิดขึ้นนะ

แล้วที่โพสต์เนี่ยอยากจะโพสต์เตือนเท่านั้น
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะทำให้คนขายเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ

ธาราชผู้กำกับสพพวพวนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
สั่งการให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบบริเวณตลาดมูเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วไปพบเขียงหมูหกแผงด้วยกันทั้งตลาดเก่าและตลาดใหม่
ซึ่งยังมีการจำหน่ายหมูตามปกติบางเจ้าก็นำหมูป่าเนี่ยมาเลี้ยงจำหน่าย
เจ้าก็มีการนำเลือดมาทาเพื่อให้เป็นสีแดงสดเสมือนกับว่าเพิ่งเชื่อดสดใหม่
แต่ไม่พบร้านที่ขายเนื้อเก้งหรือเนื้อหมูป่าที่คนโพสต์เนี่ยเขากล่าวอ้างนะคะ
แต่ว่าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยบอกว่ามีบางร้านที่เอาสีมาทาเอาอะไรมาย้อม
เนี่ยนะฮะเพื่อให้สีมันดูสดเนี่ยนะครับเป็นแค่บางร้านนะคุณนะ ใช่
แต่ว่าร้านโดยส่วนใหญ่ก็ขายเนื้อหมูเนื้อต่างที่สดแล้วก็สะอาดจริง
ริง นะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องย้ำแหละฮะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็อย่าหลอกลวงผู้บริโภค ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังมีร้านค้าอื่นที่เขาขายของที่มีคุณภาพแต่ก็ถูกพ่วงไปด้วย

ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานถ้าคุณคดครั้งเดียวเนี่ยคุณเสียไปเลยนะ
แล้วปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งเข่งคนอื่นเขาก็เดือดร้อนไปด้วยนะคะ
ก็ยังให้กำลังใจสำหรับร้านค้าที่ขายของคุณภาพอยู่นะครับ